ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นกลุ่มคู่อริอันทภาณไปฟันกันที่โรงพยาบาลนะครับ
อยู่ที่อุบลราชธานีล่าสุดก็จับได้แล้วแล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าทำไปเพราะว่ามึนเมาด้วยแหละนะครับ
ตำรวจแล้วก็นายอำเภอเหล่าเสือโก้กนะครับจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกันสอบปากคำนายธนกฤษมุ้งพรอายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับ
หรือว่าในต้อมนะก็เป็นผู้ต้องหาที่บุกเข้าไปเอามีดเนี่ยไปฟันคู่อริในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลนะครับ
นายธนกฤษเนี่ยสารภาพผมทำไปเพราะว่าผมโมโหครับอืมแล้วก็เมาด้วยอ่า
ตัวเองเนี่ยเป็นโต้โผในการจัดหมอลำมาสร้างความบันเทิงหมอลำซิ่งจ้างมาให้คนดูในงาน
นะเป็นงานบุญอยู่ที่ของหมู่บ้านนี่แหละนะฮะที่อำเภอเหล่าเสือโก้กนี่แหละนะ
แต่ว่ากลุ่มของนายปรีดาดวงเพชรอายุยี่สิบเจ็ดปีหรือว่านายโจ้คนเจ็บเนี่ย นะมาตีกัน
แล้วก็เขาตัวเขาเองนะฮะก็เลยสั่งให้ยุติการแสดง
แล้วบอกว่าถ้าจะตีกันมาตีกับเขานี่นายปีดาก็เลยมาเตะก้านคอเขาไง
เขาเนี่ยเป็นคนจ้างหมอลำมาให้แล้วกลุ่มของนายปรีดามาตีกัน
เขาสั่งให้หมอลำหยุดและท้าว่าถ้าตีกันมาตีกับเขา
นายปรีดาก็เลยมาเตะนะฮะนายธนกิจนะครับด้วยความโมโหครับก็เลยคว้าขวดตีหัวนายปรีดาไปจนแตกนะ
แล้วก็มีการเอาตัวไปส่งที่โรงพยาบาลแต่ว่านายธนกฤษนั้นยังไม่คลายโมโหคุณผู้
ขับรถนะคว้ามีดปังตอขับรถมาตามที่โรงพยาบาล
แล้วเอามีดปังตอมาฟันนายปรีดาที่โรงพยาบาล
แล้วก็มีการยื้อแย่งมีดกันแล้วก็ไปฟันโดนเครื่องตรวจวัด
เป็นวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจพังเสียหายไปเครื่องนี้สองแสนกว่าบาทนะครับ
เพราะว่าทางด้านของนายปรีดาเอาเครื่องนี้ป้องกันมีดจากนายธนกิจนะฮะ
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวในต้อมหรือว่าธนกิจไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ไปที่จุดเกิดเหตุก็มีคุณหมอนะฮะแพทย์หญิงธรรมพรประหลัด พันธ์ เป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลร่วมดูการทำแผนด้วย นั่ง เฉย
ต้อมก็ยกมือไหว้ขอโทษขอโทษที่ทำทั้งหมดทั้งมวลไปเพราะว่ามันเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบครับผมก็เมาด้วยครับนะฮะ
คุณหมอก็คือนายแพทย์แพทย์หญิงขออภัยแพทย์หญิงนะฮะแพทย์หญิงธรรมพรเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นการทำลายขวัญกำลังใจสำหรับเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นการทำลายเครื่องมือทางการแพทย์คือเครื่องตรวจวัดคลื่นหัวใจ
มูลค่า สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท โรงพยาบาลนี้มีแค่สองเครื่อง อีกเครื่องมันยังใช้การไม่ได้ เครื่องนี้มาพังอีกนะตอนนี้ไม่รู้จะทำอย่างไรแต่ก็โชคดีมีคนใจบุญติดต่อขอบริจาคเข้ามาแล้วนะไปฟังเสียงของคุณหมอหน่อย

ขอโทษที่ผม ที่ผมทำบุกรุกเข้ามาโดยพลการ รู้ๆอยู่ว่าเป็นสถานที่ราชการ
ผมก็ทำไปด้วยความเมาด้วยครับ และอีกอย่างก็อย่างที่ผมบอกว่า ผมไม่พูดอย่างอื่นแล้วพูดคำได้แค่ว่าขอโทษ แล้วถ้าพูดอย่างอื่นไปมันก็เท่านั้นนะฮะมันไม่มีประโยชน์
ก็คือต้องขอโทษคุณหมอคุณผอด้วยครับ ทรัพย์สินทุกอย่างผมจะขอชดใช้นะครับ ผมชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่างเลยครับ ครับ ผมก็ไม่มีอะไรพูดมากนะครับ
จากใจนะ จากใจครับ คือในส่วนของด้านกฎหมายก็ต้องขอให้เป็นไปตามด้านกฎหมายนะคะ เครื่องที่เสียนี่เครื่องอะไรนะคุณหมอ มีกี่เครื่องนะที่โรงพยาบาล ถ้ามีอีกมีสองเครื่องเครื่องหนึ่งพังเหลืออีกเครื่องนึงที่ใช้งานได้ แต่แสดงไม่เพียงพอ เครื่องตรวจไฟฟ้าหัวใจค่ะ มีสองเครื่องค่ะ ใช่ค่ะ ไม่เพียงพอค่ะเบื้องต้นมีคนติดต่อมาจะบริจาคแล้วค่ะ ก็ผู้ต้องหาก็ได้แต่ขอโทษแหละ มันก็คงพูดอะไรได้มากไปกว่านี้ไม่ได้นะครับนะฮะทางด้านของตำรวจคือพันตำรวจ
เอกธรรมจักรคงมงคลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีก็บอกว่าเบื้องต้นนะผู้ต้องหาโดนสี่ข้อหาหนักเลยครับพยายามฆ่าหนึ่งแล้วนะสองคือพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควรนะสามคือบุกรุกสถานที่ราชการสี่ทำให้ทรัพย์สินราชการเสียหายโดนไปสี่ข้อหาหนักๆเลยนะครับ